คุณผู้ชมวิ่งไปกระเป๋าตังค์ตัวเองเลยด่วน
ไปทำไมไหมไปเช็คแบงค์พันธุ์ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวดูก่อน แบงค์เดียวแต่ว่าจะหยิบมาดูนิดนึง เช็คมันปลอมมั้ยป่ะ คุณมีหลายแบงค์โอ้ ทำไมฮะ
คุณเนี่ยเป็นปัญหาที่คุณเครียดแต่ผมสบายใจได้เพราะไม่มีแบงค์ใหญ่เลยในกระเป๋าเต็มที่แบงค์ยี่สิบ
เออ มีติดอยู่ใบแต่ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วเพราะอะไร
ขายแบงค์ปลอมกันให้ลืม โถพี่ พี่ขายกันโจ๋งครึ่มมาก ฮะ
แล้วดูนะคะ ทีมงานค้างไว้เลยนะ จำหน่ายแบงค์แต่ว่าเล่นคำคำว่าธนบัตรไม่ใช้เห็นไหม อืม
ใช้คำว่าธนาบัตร เออแล้วโพสต์แบบนี้เติมสระอาขึ้นมา
เตรียมส่งให้ลูกค้าวันนี้อีกสองล้านแปดแสนครับไม่ลงบ่อยมีเรื่อยๆนะครับ
วันนี้มีอีกสี่ร้านนะครับใครที่สนใจอยากสั่งสอบถามเข้ามาได้เลย
เอาไปใช้หนี้ได้จ่ายค่าเทอมได้จ่ายค่ารถค่าบ้านได้
บอกเลยแบงค์ทำมาเพื่อใช้งานโดยเฉพาะไม่ได้เอามาหล่อตาคนอื่น
เน้นใช้งานจริง แฮชแท็ก ใช่แฮชแท็กด้วยจำหน่ายแบงค์ใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ใช้งาน จริง
ใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหรอ ตกลงมันเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอมเนี่ยคุณ
ไปกันใหญ่แบงค์ปลอม แล้วทำไมประกาศขายแบบนี้
ก็นี่ไงดิฉันถึงบอกไงจงครึ่มไหมล่ะ
นี่นะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เพจเฟซบุ๊คของมอแลปแพนด้าเอามาโพสต์ค่ะ
เอามาแชร์ บอกมีคนโพสต์ขายแบงค์ปลอมในโซเชียลโจ่งแจ้งไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อะเล่าไปแล้วต้นโพสต์พิมพ์ว่าอะไรบ้าง
ชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นบางคนบอกเฮ้ย ในรูปมันเป็นธนบัตรจริงนะดูมันเหมือนเหมือน
แต่พอโอนเงินให้เขาบอกต้นโพสต์จะปิดบัญชีหนี ถ้าผู้เสียหายร้องเรียนเขาขู่จะแฉว่า
เอ้าก็มาซื้อแบงค์ปลอมเองนี่ เออถ้าเป็นเรื่องจริงอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
แล้วคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องมารับเงินเนี่ยแบงค์ปลอมเหล่านี้สงสารเขานะ
ตอนนี้หลายคนบอกว่าวอนเถอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบมันปลอมไม่ปลอมต้องตรวจสอบ
เพราะบางคนหลงเชื่อเกิดเราไม่รู้นะบางคนเขาหลงเชื่อแล้วโอนเงินไปให้
แล้วทางฝ่ายนี้ก็หลอกกันแบบซ้ำซ้อนคุณนึกออกไหม หลอกซ้ำซ้อนแบบไม่เอาไอ้แบงค์ปลอมเนี่ยส่งให้ อืมครับ
และเอาเงินคุณหนีหายไปเลย เออ ต้องระวัง มีโทษนะครับการปลอมแบงค์และการเอาไปใช้
หรือรู้แล้วก็ยังใช้ต่อมารู้แล้วก็ยังเอาไปใช้อีกเนี่ยมีความผิดนะทั้งโทษปรับและจำคุกนะฮะ
ปรับตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนแล้วโทษเป็นจำคุกเนี่ยไม่ใช่แค่หลักปีนะเป็นหลักสิบปีนะ
อย่าทำครับคุณผู้ชม อะ ค่ะอย่าเลย